ที่พัทยาค่ะสองหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาจะกลับบ้านอยู่แล้วขี่
ขี่ไปเอ้ยอยู่มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบ
เป็นผู้ชายสองคนเหมือนกันลักษณะดูเมา
ทำทีเป็นเลี้ยวเข้าไปร้านไก่ทอดอะคุณ ครับ

ช่วงก่อนถึงซอยเนินพลับหวานพัทยากลางค่ะ
เขาบอกว่าสงสัยจะโดนตามมาตั้งแต่ปั๊มน้ำมันแล้วล่ะ

ทีนี้สองคนตัดสินใจเลี้ยวหาแสงสว่างก่อนเลย

เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยมีท่าทีข่มขู่มากกว่าเดิม
ทำเป็นถามทางแล้วก็ไม่ยอมไปจากเขาสักทีค่ะ
ทั้งคู่บอกว่าตกใจมากไม่รู้จะทำยังไงดี
คิดอะไรไม่ออกก็พยายามขี่รถไปเรื่อย
น่ะนั่งกินไส้กรอกสบายใจไปอีก

ตั้งใจว่าเออรีบขี่ให้ถึงบ้านเร็วที่สุดก็แล้วกัน
ปรากฏว่าสุดท้ายไปโดนคนร้ายคู่นี้
ขี่ปาดหน้าที่หลังหมู่บ้านรุ่งเรืองที่ตำบลหนองปลือ

ก็คือจะเอาเงินเลยอะคราวนี้ทางเทิงอะไรไม่สนแล้ว
แล้วมันมีคำพูดจากคนร้ายพูดว่า

ก็ไม่รู้ว่ามีไม่มีแต่ลักษณะดูเมาอะ

ล่าสุดตำรวจสพนปลือตามพิกัดตามเบาะแส
จับตัวสองคนร้ายรายนี้ได้แล้วนะคะ
ชื่อก็คือนายอภิวัตงามรุนอายุ ยี่สิบหก ปีหรือว่าอารี
แล้วก็นายกิติซอฮิรันหรือว่าลีนอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ไปรวบได้ทั้งคู่พร้อมรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุ
สอบปากคำไปตรวจสอบประวัติไป
ก็พบว่านายอารีคนขี่เนี่ย
เคยถูกจับข้อหาเสพยามาก่อน
ส่วนนายลีนคนที่นั่งซ้อนกินไส้กรอก
เคยถูกจับข้อหาวิ่งราวทรัพย์อ้าวครบเลยนี่
แล้วมาคบกันด้วยนะ เออเข้าใจเลือกคบเพื่อนเนาะ
ทั้งคู่ยอมรับบอกเมาทั้งคู่เลยครับ
แต่ไม่ได้เมายานะเมาเหล้า
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้ข่มขู่นะ
ขอเงินเขาไปกินข้าวเฉยไม่มีเจตนาทำร้ายเลย
ไม่เคยขี่รถรีดไถเงินคนในพื้นที่ด้วย
อืม เบื้องต้น
ตำรวจแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ร่วมกันชิงทรัพย์ข่มขู่ในเวลากลางคืน

ใครเห็นหน้าค่าตาสองคนนี้แล้วจำได้ว่า
เอ๊ะฉันก็เคยโดนแบบนี้เขาเคยมารีดไถเงินฉันไป
กรุณาไปแจ้งความชี้ตัวที่สพนปลือได้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะมีการรวบรวมทั้งหมดแล้วก็ส่งฝักขังศาลจังหวัดชนบุรีด้วย